ไปดูที่วัดที่หนองบัวลำพู
เพราะว่ามันมีหลุมยุบขนาดใหญ่มาก
แล้วอยู่ใกล้กับสาราการประเรียนด้วยค่ะ
ชาวบ้านก็กังวลว่ามันจะส่งผลกระทบอะไร
โครงสร้างของสาราการประเรียนหรือเปล่า

ใหญ่มาก จริงๆใช่เพราะว่าเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักอย่าง นี้เลยเหรอ
แล้วตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้หลังจากที่พระบินทบาทเสร็จกลับมา
ก็เจอหลุมขนาดใหญ่ความกว้างหกเมตรนะคะลึกสี่เมตรครึ่ง
เส้นรอบวงยี่สิบสองเมตร
มันเกิดจากการยุบตัวของแผ่นดินบริเวณด้านหน้าสาราการประเรียน
ที่วัดถ้ำภูผายาธรรมสถิตอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ซึ่งนายจรูนวิริยสังวรนายอำเภอสุวรรณคูหา
ก็มีการนำคณะเข้าตรวจสอบตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
ส่วนทางด้านพระหมองยุติโกอายุหกสิบเอ็ดปี
รักษาการเจ้าอาวาสก็เล่าให้ฟัง บอกว่าเมื่อคืนวันจันทร์เนี่ยนะฝนตกลงมาหนักมาก
แล้วก็เมื่อเช้าวันอังคารหลังจากกลับบินทบาทเสร็จ
ฝนก็ยังตกอยู่ทีนี้ช่วงแปดโมงเช้า
ญาติโยมก็วิ่งมาบอกว่าเนี่ย ท่านเจ้าอาวาสดูสิหลุมมันยุบเป็นหลุมขนาดใหญ่
ทีแรกมันยังไม่ใหญ่เท่านี้นะคุณผู้ชม
แต่ด้วยความที่ฝนมันตกมาเรื่อยแล้วน้ำมันก็คือ
พอน้ำมันเข้ามาด้วยดินมันก็อ่อนตัวแล้วมันก็ค่อยยุบขยายเป็นวงกว้าง
ทุกคนก็วิ่งมาดูด้วยความแตกตื่นนะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยเคยเป็นทางน้ำไหลผ่านมาก่อน
แต่เมื่อสามปีที่ผ่านมาชาวบ้านแล้วก็ญาติโยม
เขาก็ช่วยกระถมที่ดินตรงนี้เพื่อที่จะสร้างสาราการประเรียน

ส่วนหนึ่งมันก็มาจากสาเหตุทางธรรมชาติด้วยนะคะ
ฟังเสียงรักษาการเจ้าอาวาสค่ะ

เกิดจากที่แผ่นดินตรงนี้มันเคยเป็นร่องน้ำ ที่เราถม
เอาดินมาถมแล้วบางทีอาจจะมันมีหลุมมีบ่ออะไรข้างล่างเราก็ไม่รู้นะ
เพราะมันเป็นร่องลำห้วยนิด
ก่อนมันมาจากตรงนั้นมันผ่านตรงนี้
นี่เรามาถมแล้วก็สองปีสามปีก็ไม่เป็นอะไร
ครับ แล้วบทละเอียดอะไรไม่เป็นไร ที่
คิดว่าดินอาจจะฝนตกเลยซุดตัวลง
ทรุดตัวลงแล้วที่นี่มันอันนี้มันเป็นหินทรายใช่ไหมหินทรายบวก
เวลาเรามาเจาะบาดาลเนี่ยมันจะมีแต่เลน
เลนตมอะเพราะฉะนั้นเวลามันไหลไปออกไป
ไปเคลื่อนที่อาจจะเจอน้ำฝนตกไวเลย
บ่อยเงี้ยคือถูกบาดาลสูบออกไปเงี้ย ครับ ใช้น้ำแล้วมันเปิดทุกตัวลง
ส่วนทางด้านนายประสิทธิ์ชัยเวทหัวหน้าสำนักงานป้องกัน
บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองบัวลำพูก็บอกนะคะ
บอกว่าทางจังหวัดทางวัดแล้วก็ชาวบ้าน
คือเบื้องต้นทางวัดกับชาวบ้านร่วมกันหาดิน
แล้วก็ทรายเอามาถมที่บริเวณหลุม

ถ้าเกิดว่าฝนยังตกลงมาซ้ำอีก
มันจะทำให้หลุมมันยุบเป็นขนาดกว้างขึ้นไปอีก
แล้วจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของสาราการประเรียนได้นะคะ

แล้วนอกจากนี้สิ่งที่จะต้องประสานอย่างเร่งด่วน
ก็คือให้ทางสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสองขอนแก่นเนี่ย
ส่งเจ้าหน้าที่ให้มาสำรวจหน่อย
ช่วงเช้าวันนี้ค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเข้ามาสำรวจ

ญาติโยมชาวบ้านอย่าเข้าไปอยู่ใกล้นะ
เพราะว่าเราก็กลัวไงว่ามันอาจจะมีการซุดตัวเพิ่ม
ตัวเพิ่มลงมาอีกได้รับอันตราย
เบื้องต้นเขาก็มีการเอาแผงเหล็กอะค่ะ
มากั้นเอาไว้เบื้องต้นแล้วด้วยนะคะ นะครับ